สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

ผมสุทินคลังแสงครับ

ผม รังสิมันต์ โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

พูดจริงๆผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันแปลกประหลาดมาก
ถ้าจะมีการแก้ไขรายมาตรา
เราก็จะแก้ไขเฉพาะในส่วนที่มันเป็นปัญหาหนักๆจริงๆ
ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของกรณีสว.
ที่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าจะแก้รายมาตรา

ระบบเลือกตั้งจะมีองค์กรอิสระหรือไม่

สังคมตลอดเวลาก็มักจะหาว่า
พรรคพลังประชารัฐไม่จริงใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญ

เป็นผู้ถูกกล่าวหาอันดับต้นเลยอะนะฮะ
ดังนั้นเราก็ต้องดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญ

คือปีหกสิบเนี่ยแบบบัตรใบเดียวเนี่ย
เราก็ได้เห็นความโกลาหลวุ่นวาย

มีปัดเศษมีบัตรเขย่งมีอะไรเยอะแยะ
เกิดปรากฏการณ์กินกล้วยโยกไปย้ายมา

เพราะฉะนั้นเราถึงมีจุดยืนว่าควรต้องแก้

เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้

ผมดูข้อกฎหมายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ

ก็หยิบเอาประเด็นที่น่าจะไม่สร้างความขัดแย้ง

เราก็เห็นว่าไม่ควรที่จะไปทำประชามติ

ไม่ควรจะเป็นประเด็นที่ไปตัดอำนาจของสวเขา

คิดว่าเราเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
เป็นบัตรเลือกตั้งสองใบตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
ก็คือให้มีเขตเลือกตั้ง แบ่งเขต สี่ร้อย คน

ซึ่งก็จะตรงกับร่างของพรรคเพื่อไทย

คือระบบที่เรายืนยันนี่คือซองบัตรแบบ สองพัน
มันเป็นระบบที่ลงตัว เหมาะกับสังคมไทย

บางพื้นที่เขาชอบคนเขาไม่ชอบพรรค

คนได้นิดเดียว คนก็ต้องไปพิจารณาตัวเอง
แต่ระบบเดียวเนี่ยไม่รู้ใครดีใครชั่ว

บางคนเลวแค่ไหนก็แอบแฝงพรรคก็เลยเป็น
ต่อให้เราสามารถเลือกตั้งแบบปี สี่สิบ ได้
แต่เรายังมีบริบทแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย
ที่แวดล้อมด้วยองค์กรอิสระต่างๆ
มีศาลรัฐธรรมนูญมียุทธศาสตร์ชาติเนี่ย

ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พวกเรากังวลว่า
ต่อให้เราสามารถใช้การเลือกตั้งแบบ สี่สิบ ได้
มันเป็นทางออกประเทศจริง ๆ หรือเปล่า

แล้วก็สร้างกติกาที่เอื้อต่อคนแค่ที่อยู่ในกองทัพ

เราก็วนไปเวียนมาแบบนี้มาโดยตลอด
จะบอกว่าการใช้บัตรสองใบเนี่ย

ก็ถ้าจะบอกว่าบัตรใบเดียวพลังประชารัฐได้เปรียบ

คือถ้าจะกล่าวหาก็กล่าวหากันได้ตลอดแล้วฮะ
ผมว่าเราก็ต้องเคารพในเสียงประชาชนนะ
คือถ้าประชาชนเลือกยังไงก็ต้องออกมาอย่างนั้น

ระบบนี้มีข้อยุ่งยากมาก

ส่วนก้าวไกลเนี่ยเขาก็เสียประโยชน์
เพราะว่าฐานคะแนนเขาได้มาจากการคำนวณระบบสัดส่วน
คือถ้าได้ใช้บัตรใบเดียวได้ดีที่สุดสำหรับก้าวไกล
แต่เขาเนื่องจากเขาโจมตีรัฐธรรมนูญหกสิบมาเยอะ
ดังนั้นเขาจะไปสนับสนุนบัตรใบเดียว
ดูแล้วมันก็จะตอบสังคมลำบาก

การใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม
ถ้าเยอรมนีไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนา

เขาก็ใช้ระบบแบบสัดส่วนผสม

เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาแบบเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ทำยังไงให้มันเหมาะสม
กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้

ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ระบบเลือกตั้งเยอะที่สุดในโลก

เยอรมันเขาก็คิดว่ามันเหมาะสมกับเขา
เมื่อก่อนเขาแบกประเทศไปเยอรมันตกตะวันออก

เขาถึงออกแบบรัฐธรรมนูญที่ไม่อยากให้มีพรรคที่แข็งแกร่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบทางการเมืองอะไรก็ตามเนี่ย

มันมาจากข้อจำกัดจากบริบทของประเทศเขา

ระบบเยอรมันเนี่ยมันยังไม่ถูกนำมาใช้ที่เมืองไทย

แต่ไอ้ที่มันดีแล้วเหมาะแล้วมีงานวิจัยรองรับแล้ว
ทุกคนยอมรับแล้วเนี่ยเราก็ควรต้องเลือกอันนี้ก่อน
ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องไปแสวงหาของใหม่ที่มันสุ่มเสี่ยง
นักการเมืองหลายคนบอกกำขี้ดีกว่ากำตดนะ
เราก็ลองกำดูนะแต่เราก็พบว่ามันเหม็นเหลือเกิน
สุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกคว่ำอีกอยู่ดี
คือเราจะถูกหลอกซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้เพื่ออะไร?
เราบอกว่าเรากินข้าวทีละคำอะแต่ข้าวที่เรากินมันเป็นข้าวที่กินแล้วท้องเสียเนี่ย
จะกินทำไม นะครับสู้เราบอกว่าเราไปหาหม้อข้าวใหม่เลยดีไหม
มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยก็ได้นะ
แต่ว่าในในขณะเดียวกันเนี่ยระบบเลือกตั้งที่ผ่านมา
เราก็ไม่สามารถเรียกว่าประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้เหมือนกัน
เพราะถ้ามันประสบความสำเร็จเราจะไม่มาถึงจุดนี้
ผมคิดว่าประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญในรอบนี้
เพราะความตั้งใจของการแก้รัฐธรรมนูญในรอบนี้
คือการทำให้พรรคพลังประชารัฐสามารถสืบทอดอำนาจได้
และผมไม่คิดว่าการสืบทอดอำนาจของพลังประชารัฐเป็นประโยชน์เดียวกันกับของประชาชน